ต่อเนื่องกันเลยนะคะไปดูความเฮียนเรื่องของวิญญาณกันหน่อย
ที่จังหวัดระยองชาวระยองเขาเชื่อแบบนี้
เพราะว่าล่าสุดค่ะเกิดอุบัติเหตุ
รถของหนุ่มชาวอเมริกันเขาขับบิ๊กไบท์มานะคะ
มีผู้หญิงซ้อนท้ายมาด้วยเป็นผู้หญิงไทยค่ะ
แหกโค้งแล้วปรากฏว่าจุดที่เกิดอุบัติเหตุแหกโค้งแบบนี้ค่ะ
มันเป็นจุดเดียวกับที่

แล้วที่สำคัญนะมันมีตัวเลขเกิดขึ้น
มันมีตัวเลขเรื่องตัวเลขเดี๋ยวตอนท้ายคุณผู้ชมเล่าเรื่องราวก่อนค่ะ
หนุ่มอเมริกันวัย สี่สิบเก้า ปีนะคะ ซิ่งบิ๊กไบค์คาวาซากิแซดพันสีแดง
มาด้วยความเร็วสูงค่ะแล้วก็พาสาวไทยซ้อนท้ายมาด้วย
สาวไทยเนี่ยอายุสิบเก้าปีสุดท้ายพอซิ่งมานะ
รถไปแหกโค้งชนกับแท่งริมปูนแท่งปูนริมถนน
สายศูนย์การค้าบ้านฉางเนินสำเรเสียชีวิตคาที่ช่วงดึกวันอังคารที่ผ่านมา
ทีนี้ชาวบ้านเขาก็ภาวะกันแหละค่ะเพราะชาวบ้านบอกว่า
จุดที่หนุ่มอเมริกันแล้วก็สาวไทยซิ่งชนแท่งปูนจนกระทั่งเสียชีวิตเนี่ย
ย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ก็มีหนุ่มไทยค่ะ
ชนแท่งปูนจุดเดียวกันเลย เหตุการณ์ ก็เกิดกลางดึกเหมือนกัน แล้วก็ตาย ที่เดียวกัน
ตายที่เดียวกันเขาก็เลยเชื่อว่าเนี่ยมันเป็นการเอาวิญญาณแบบตัวตายตัวแทน
คนขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างหน้าวัดบ้านฉางก็พอเห็นแบบนี้
วิพากษ์วิจารณ์กันให้แซ่ดเลยนะคะบอกว่ามันต้องใช่แน่
มันต้องใช่แน่มันต้องใช่เรื่องของความเฮียนคุณดูเลขอะไร
บนถนนนั่นแหละเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเรื่องของความอาถรรพ์เลขนี้ด้วย

มันจะครบรอบมันนะนะอาจจะครบรอบมัน

กันเลย เนี่ย ผมว่าถึงรอบมันนะนะ แต่พี่ไปสองเลยนะ ที่สอง รอบนู้น
ไปคนเดียว เดียว

ขอนแก่นนะเพิ่งมา
แก่ทั้งคู่เลยเหรอ ไม่ผู้หญิงเพิ่งมาทำงาน ผู้หญิงเพิ่งมาทำงานวันแรก
วันแรกด้วยส่งคืนฝรั่งก็

คุณผู้ชมชื่อว่าคุณสุทนสุขล้นเหลือเนี่ยบอกว่าโอ๊ยตอนนี้เหรอ
ถ้าใครจ้างไปตอนกลางค่ำกลางคืนเนี่ยแล้วผ่านบริเวณนี้ไม่ไปแล้ว
เพราะว่าเห็นเครื่องเส้นจากพิธีเชิญวิญญาณเศษหมวกกันน็อกเศษมอเตอร์ไซค์
ปนกลิ่นเลือดคาวคลุ้งไปหมดไม่กล้าส่วนเนี่ยค่ะ
เลขตัวนี้แหละคุณผู้ชมค่ะ

แล้วก็พากันไปซื้อสลากินแบ่งรัฐบาลนะคะ

คือผู้รับเหมาราดยางมะตอยมาพ่นเอาไว้
เป็นจุดที่หนุ่มอเมริกันแล้วก็สาวไทยเสียชีวิต
ทับหมายเลขนี้พอดีเลยคือเลขนี้มีก่อนนะ
ส่วนการเสียชีวิตมาทีหลังแล้วก็ไปตายบนเลขนี้
ชาวบ้านก็บอกว่าคือร่างของผู้ตายเนี่ยไปทับเลขนี้พอดี

ร่างของผู้ตายก็ไปทับเลขนี้พอดีจุดเดียวกันอีก
คนก็แบบว่ามันเกี่ยวข้องกับเลขนี้หรือเปล่า
มันสีแดงด้วยนะ ค่ะ สีแดงด้วย ใช่ก็

ใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช่